ตามคดีเสียแป้งนาโนตกันต่อเนื่องเลยนะคะครับ
ด้านหลังเนี่ยปอยกับบิ๊กมาชี้จุดช่วย
คือตำรวจเขาก็มีการเอาตัวมามาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
แต่ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูจังหวะนี้หน่อย
จังหวะที่บิ๊กเขาต่อว่านักข่าว
ทำไมลงข่าวมั่วกันจังเลย

อย่าได้ตาเพลงถึงถึงเห็นลงมัวจังเอาเดินเดินเดินเดินไปก่อน
ซึ่งผมอยากรู้ว่าเคยลงนี่

คือกำลังจะบอกว่าไอ้ข่าวที่ลงไปตอนแรก
แล้วไม่ว่าจะสื่อไหนก็ตามแล้วบอกว่า
ตัวในบิ๊กอยู่ในคันเดียวกันกับเสียแป้ง
นี่แหละเขาถึงบอกว่าผมไม่ได้เจอเขา

คือเขาไม่ยอมบอกที่ถูกต้องคืออะไร
แต่ต่อว่าแล้วก็ตำหนิสื่อว่าทำไมลงมั่วกันจัง
อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ยแหละค่ะแหม
ซึ่งคือเขาก็บอกนะว่าสื่อนำเสนอข้อมูลผิด
รายละเอียดที่ถูกต้องเขาไม่ได้บอกเพิ่มเติม
แล้วตัวบิ๊กน่ะไม่ได้ส่งกระเป๋าสีดำให้กับบอยคเนธ
ตามที่อีกฝ่ายหนึ่งกล่าวอ้างก่อนหน้านี้นะ

ใส่กุญแจมือแล้วคุมตัวมาสอบปากคำ
ก็ดูไม่ได้มีท่าทีกังวลอะไรนะคะ
ตำรวจก็คุมตัวสอบปากคำแยกกันอยู่แล้ว

ส่วนทางด้านปอยก็ถูกคุมตัวมาสอบปากคำตอนหลัง

ซึ่งตอนมีอยู่ช็อตนึงนะที่สื่อถาม

มีแค่ช็อตนี้ช็อตเดียวนะคะ
หลังจากนั้นตำรวจก็คุมตัวทั้งสองคนเลย
ทะเบียนกไก่จจเก้าศูนย์สี่เก้าพัทธลุง
ปอยบอกว่าเขาน่ะนั่งอยู่ในรถกระบะคันนี้
ทะเบียน แปดกไก่จจานสามสองหนึ่งสอง กรุงเทพ
แล้วหลังจากนั้นนะคะก็พาปอยกับบิ๊กเนี่ย
ไปชี้จุดต่างไปที่ชั้นหกโรงพยาบาลมหาราช

จำลองเหตุการณ์ตั้งแต่คืนแรกเลยก็คือ ยี่สิบ ตุลา
พยายามจะก่อเหตุแล้วแต่ว่าเสียแป้งหลบหนีไม่สำเร็จนะคะ
มาสำเร็จเอาเที่ยงคืนหกนาทีของวันที่ยี่สิบสองตุลา
แล้วก็ไปชี้จุดจอดรถด้านหลังโรงพยาบาลด้วย
จุดตรงนี้เป็นจุดที่นัดพบกันจะวางแผน
เอากระเป๋าสีดำข้างในกระเป๋าสีดำก็มีทั้งปืนกระบอกหนึ่ง
มีครีมตัดโซ่มีกุญแจผี
มีซิมมือถือส่งให้กับเสียแป้ง
แล้วก็มาก่อเหตุสำเร็จช่วงเที่ยงคืนหกนาทีวันที่ยี่สิบสอง
หลังจากนั้นเสียแป้งเดินไปเตะก้นปอย
ที่นอนอยู่กับญาติคนไข้รายอื่นแล้วก็พากันเดินลงลิฟต์
โดยที่บิ๊กเดินล่วงหน้าไปขับกระบะอีซูซูสีขาว
เสียแป้งก็เดินไปที่รถฮอนด้าซีวิกสีดำ
ที่จอดอยู่หลังโรงพยาบาล
ทีนี้มีอีกตัวละครหนึ่งคุณผู้ชมชื่อหนอน
เมื่อวานเมื่อวานมีชื่อนี้โผล่มา
นอนสุธิวัฒน์ขุนนรงค์อายุยี่สิบแปดปีนี่แหละ
ที่เป็นคนขับรถนำขบวนออกไป
พอฮอนด้าซีวิกสีดำออกไปใช่ไหมก็มี กระบะมิซูบิชิสีขาว
กระบะอีซูซูสีขาวก็ขับไปตามถนนราชดำเนิน
มุ่งหน้าผ่านแยกหัวถนนสาลามีชัยนะคะ
แล้วเสียแป้งก็เปลี่ยนจากนั่งรถเก๋ง
ทีแรกนั่งคันที่หนอนขับใช่ไหมซีวิกสีดำอะ
ก็เปลี่ยนไปนั่งกระบะมิซูบิชิสีขาว
คันนั้นน่ะมีปอยอยู่แล้วก็พากันไปที่พัทธลุง

คือน้ำแข็งว่าเป็นไปได้แหละด้วยความที่กระบะมันสองยี่ห้อ

ทีนี้พอนำเสนอข่าวไปตอนแรกมันก็อาจจะทำให้แบบเข้าใจผิด อืม

หลังจากนั้นตำรวจก็พาไปชี้ห้องพักในรีสอร์ทที่อำเภอพระพรม
ที่นครศรีธรรมราชก็ห่างไปสิบห้าโลค่ะ
ทีนี้เขามาเปิดห้องพักสามห้องนะ

ในเมื่อมาเปิดห้องพักแล้วก็เตรียมวางแผนจะช่วยเหลือเสียแป้ง
ขณะเดียวกันค่ะทางศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็มีการออกหมายจับหนอนสุธิวัฒน์หรือว่าหนอนทุ่งลาน
ความผิดก็คือร่วมกันกระทำการด้วยประการใด
ให้ผู้ถูกคุมขังตามอำนาจของศาล
เป็นบุคคลที่ต้องคำพิพากษาตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป

นี่แหละก็เหมือนกับช่วยกันช่วยกันให้หลุดพ้นจากการคุมขัง
ตำรวจกองปราบก็ไปค้นบ้านของนายหนอนค่ะ
บ้านเขาอยู่ที่ตำบลตำนานอำเภอเมืองที่พัทธลุง
ค้นตั้งแต่เช้าเมื่อวานไม่เจอตัวหนอนนะ
แล้วบ้านก็ปิดเงียบเนี่ยดูสิตอนที่นักข่าวตามไปไม่มีคนอยู่
ส่วนบ้านหลังที่ในหนอนบ้านหลังนี้
หนอนจริงอยู่กับเมียอยู่กับลูกนะ
แล้วเขาก็เพิ่งคลอดลูกได้ไม่นานด้วยเมีย เขาเพิ่งคลอดลูกอืม
คาดว่าน่าจะเพิ่งหลบหนีไปก่อนที่จะมีการออกหมายจับ
แล้วก็มีรายงานด้วยว่าหนอนเนี่ยประสานเข้ามอบตัวแล้วด้วยนะคะ
ส่วนคุณผู้ชมให้ดูภาพกล้องวงจรปิดที่สำนักสงฆ์จังหวัดพัทธลุงหน่อยค่ะ
ตอนที่อ่านี่ค่ะ รถกระบะมิซูบิชิที่ไปจอดไว้เนี่ย
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นชายสวมเสื้อยืด

กางเกงขาสั้นลงจากรถมาแล้วก็มีเบาะแสว่า
ตอนแรกข่าวออกมา ก็ สันนิษฐานว่าเนี่ยคนที่ลงมาจากรถคนนี้คนนี้นี่ มีเสียง
คือปอยหรือเปล่า แต่มีเบาะแสเขาบอกว่าไม่ใช่ปอย
น่าจะเป็นตัวละครใหม่เอาใครอีกอะ
เขาบอกว่าตัวละครใหม่ตัวนี้เนี่ยนะเป็นญาติกับเสียแป้ง
นี่ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐาน
ขออนุมัติหมายจับเพิ่มอีกหนึ่งคนเดี๋ยวก็ต้องดูว่าจะเชื่อมโยงกันหรือเปล่านะคะ
คือมันต้องค่อยแกะรอยไปเรื่อย
แล้วจะเห็นอะไรงอกมาอีกเยอะเลยคดีนี้เนี่ย